มาถึงภาพที่เราเปิดให้ดูต้นรายการแล้วพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
สองตัวนี้แย่งอะไรแย่งตัวเมียเหรอแย่งพื้นที่เหรอ
แย่งอาหารเหรอสู้กันดูเดือดขนาดนี้
คุณผู้ชมดอมน้ำแข็งจากที่พี่เรียนมา

ยอมนี่ยอมอะไร ยอมให้อาหารกับฉันเถอะ

ทีแรกเดาว่ามันจะมีอะไรกันแต่ว่าไม่ใช่แล้ว

ถ้าจะรู้ว่าเพศไหนอาจจะไม่ได้มองหน้าอาจจะต้องมองที่อื่น
นักท่องเที่ยวชาวนครราชศรีมาอย่างพี่กฤษณพงศ์ครับ
ก็ถ่ายไว้ได้เมื่อวันพุธที่ผ่านมา สิบสอง กรกฎาคม
ที่ป่าย่าในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับ
ก็ลุกไล่ลุกไล่กันมามีจังหวะยืนสองขาด้วยนะ

โจรเข้าหาโถมเข้าหากัน
หมีควายตัวที่เล็กกว่ายอมล่าถอยไปครับ

จุดนี้เนี่ยจุดที่ไอ้สองตัวมันสู้กันอยู่เนี่ย
อยู่ใกล้กับจุดที่นักท่องเที่ยวเดินทางผ่านพอดีเลย

ส่วนสาเหตุคาดว่าแย่งอาหาร
หรือไม่ก็แย่งพื้นที่ตามธรรมชาติครับนี่

นักท่องเที่ยวก็จะมีโอกาสเจอสัตว์ป่าชนิดต่างออกมาหากินได้ง่ายครับ

เรื่องผมเนี่ยไว้ใจหวีเรื่องหมีเนี่ยไว้ใจผม
ใจไม่ค่อยดีตอนพูดไปพูดมา
ใช่นี่ถ้าเกิดว่าพี่เบิร์ตกับดอมเปิดศึกกัน

ไม่แย่งเพราะว่าดูแล้วคือคิดเห็นไม่ตรงกัน

ก็เลยจะไม่แย่งกันคิดเห็นไม่ตรงกัน